ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่ปักธงชัยนครราชสีมาหน่อยนะครับ ค่ะ
ไอ้แหบฮะไอ้แหบที่เป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกับบ้านของเด็กนี่แหละนะฮะ
ที่ก่อเหตุฆ่าแล้วข่มขืนหรือจะข่มขืนแล้วฆ่าก็แล้วแต่
แต่เด็กหญิงวัยแปดขวบคนนี้เสียชีวิตแล้วเจอศพค่ำเมื่อวาน
นายคนนี้นะครับแล้วก็หนีไปเนี่ยทั้งคืนทั้งวันนะครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะไล่ให้ฟังอีกทีนึงแต่ว่า ดูล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาก่อนนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์บุญนินที่ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้ ค่ะ
อยู่กับชุดจับกลุ่มตอนที่ไปเจอตัวไอ้แหบพอดีนะฮะ ตรงนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวดูภาพตอนที่ดึงตัวออกมาแล้วพาไปขึ้นรถ เพื่อไปโรงพักนะฮะ
อะ

ตรงนี้ผมสงสัยมากเลย มัน
มันมีคนคอยเปิดแล้วก็ผมสงสัยมากเลยตรงเนี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่าไปจับตัวได้ที่กระท่อมหลังบ้านของไอ้แหบเองนะคะ

คือก่อนหน้านี้เมื่อคืนเขาก็ตามหากันทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านสองร้อยกว่าคนนะคะ
ไปซ่อนตัวอยู่ในป่าแล้วปรากฏว่าวันนี้เนี่ยหิว
ไม่มีเงินติดตัวหิวข้าวคิดว่าตำรวจคิดว่าชาวบ้านคงเลิกตามหาตัวเองแล้วล่ะ
ตั้งใจว่าจะกลับมาที่บ้านของตัวเองเพื่อมากินข้าว
สุดท้ายก็โดนรวบตัวได้ในที่สุดนะคะ

นายอนุวัฒน์ผลจโปะหรือไอแหบหรือในแหบเนี่ยนะคะ
อายุยี่สิบสี่ปีมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัวค่ะ ครับ โอ้โห ใส่เสื้อสีส้มจริงๆนะฮะ
เพราะว่าตอนที่ตามหากันเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งข่าว
ปรากฏในข่าวว่าตามหานายคนนี้นายคนนี้เนี่ยจะเป็นเสื้ออีกตัวหนึ่ง
แต่ความจริงเนี่ยเขาใส่เสื้อสีส้มหลบหนีเข้าป่าไป นี่ค่ะ
นี่ฮะเนี่ยเป็นภาพตอนที่แจ้งกันว่าถ้าใครเจอตัวเนี่ยบอกตำรวจหน่อย
แต่ตอนนี้เจอแล้ว ใช่ค่ะก่อนหน้านี้ตั้งรางวัลนำจับเอาไว้สองหมื่นบาทนะคะ
สุดท้ายตำรวจไปรวบตัวนะคะ โอ้โหนี่ฮะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างต่างเนี่ย
เราจะค่อยไล่กันอีกทีนึงนะครับเพราะว่า
คดีนี้สะเทือนใจผู้คนเหลือเกินนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศที่สภ.ปักธงชัยกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจรวบตัวในแหบไว้ที่สพปักทงชัยนะคะ
แหบเองก็รับสารภาพแล้วด้วยนะคะ
ติดตามสดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่วินาทีจับกลุ่มเลยนะคะ

คุณผู้ชมครับเป็นเวลากว่ายี่สิบห้าชั่วโมงเต็มนะครับ
สำหรับปฏิบัติการไล่ล่าตัวของไอ้แหบ
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆาตกรรมข่มขืนน้องเด็กหญิงวัยแปดขวบ

อยู่ระหว่างการสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทรปักทงชัยอยู่นะครับ

ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานหลายสิบคน
จากตำรวจพิสูจน์หลักฐานของจังหวัดนครราชศรีมา
เดินทางเข้าไปตรวจอัตลักษณ์บุคคลของในแหบ
ภายในตัวของโรงพักของปักทงชัย
ไปตรวจเปรียบเทียบกับจุดที่พบ
บนตัวของน้องที่พบเป็นศพด้วยเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ภายหลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวไอ้แหบได้แล้ว
ตำรวจพยายามที่จะควบคุมตัวไปสอบปากคำ
ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าที่บริเวณ ฟูจิบิ๊กแลนด์ในบ้านโนนตูมนะครับ
แต่จุดนั้นคุณผู้ชมครับมีชาวบ้านตามมาเป็นจำนวนมาก
ทำให้ไม่สามารถสอบปากคำบริเวณจุดนั้นได้
ตำรวจจึงควบคุมตัวมาที่สพปักทงชัยเพื่อสอบปากคำแทน
พลตำรวจโทพานุรัติหลักบุญผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคสาม
ใช้เวลาพูดคุยและสอบถามกับตัวของไอ้แหบประมาณสามสิบนาที
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ก่อนลงมาบอกกับสื่อมวลชนว่าแท้จริงแล้ว
ตัวของในแหบนั้นชื่อเล่นจริงนั้นชื่อว่าตั้มคุณผู้ชมครับ
โดยเจ้าตัวนั้นยอมรับสารภาพ
โดยเมื่อวานนี้เจ้าตัวนั่งดื่มสุรากับกลุ่มเพื่อน
และก่อนหน้านี้มีการดมกาวเข้าไปด้วย
แต่พบเจอกับเด็กนั้นจึงเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก่อนที่จะลงมือก่อเหตุกับน้องถึงสองครั้ง

จากนั้นในแหบจึงอุ้มน้องไปจุดที่เจอศพและลงมือก่อเหตุอีกครั้งนะครับ
โดยเจ้าตัวบอกว่าตอนนั้นน้องแน่นิ่งไปแล้วไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือไม่
ซึ่งเหตุผลที่ต้องบีบคอน้องนั้นก็เพราะว่าตัวของน้องดิ้นรนขัดขืน
และพยายามร้องขอความช่วยเหลือนั่นเอง
โดยหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วคุณผู้ชมครับ
ตัวของในแหบได้หลบหนีออกจากหมู่บ้านไปยังจุดที่พบเจอรองเท้าสีดำ
ก่อนที่จะหลบซ่อนตัวอยู่บริเวณจุดนั้นช่วงเวลาหนึ่ง
จนถึงเวลาประมาณตีสองจึงย้อนกลับมาที่กระท่อมหลังบ้าน
โดยหลบหนีการติดตามไล่ล่าของเจ้าหน้าที่
และปีนหน้าต่างเข้ามาเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมนะครับ
โดยใช้ที่นอนขนาดใหญ่และผ้าปิดปลังอำพางตัว

แหบก็อยู่ด้านในของกระท่อม
หลังบ้านไม่ได้หลบหนีไปอยู่ที่ไหนเลย

ญาติบอกนะครับว่ามีอาการทางจิตมาตั้งแต่เกิด
แต่ข้อมูลนี้ยังไม่ยืนยันนะครับว่าเจ้าตัวนั้น
ยังไม่เคยไปตรวจหรือรักษาที่ไหนมาก่อน
ซึ่งช่วงเวลาที่ผมเข้าไปจับกลุ่มตัวในแหกกับทางตำรวจนั้น
เจ้าตัวก็พูดคุยรู้เรื่องไม่ได้มีท่าทีหรืออาการทางจิตแต่อย่างใด
แต่ตอนที่ผมเข้าไปพูดคุยสอบถามนั้น
ตัวของในแหบปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
โดยบอกว่าตัวเองนั้นไม่ได้ทำร้ายร่างกายหรือข่มขืนน้องแต่อย่างใด

อยู่ระหว่างการสอบปากคำตัวของในแหบอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งมีการแจ้งข้อกล่าวหานักถึงสี่ข้อหาด้วยกัน

ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ข้อหาพาเด็กไปเพื่อการอนาจารย์
และข้อหากระทำชำลาวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมครับยังไม่มีแน่ชัดนะครับ
พรุ่งนี้จะมีการนำตัวของไอ้แหบนั้น
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่
ซึ่งทางผู้ประชาการตำรวจภูทรภาคสามบอกนะครับว่า
ต้องดูถึงความปลอดภัยของผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่งครับ
ทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยครับ

ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจจริงนะคะ
แหบก่อเหตุข่มขืนแล้วฆ่าเด็กผู้หญิงอายุแค่แปดขวบเท่านั้นนะคะ
อันนี้ตามคำรับสารภาพของในแหบที่อ้างว่าเห็นเด็กอยู่คนเดียว
แล้วตัวเองก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศข่มขืนเด็กและบีบคอจนเด็กแน่นิ่ง
และเอาผ้าห่มมัดตัวเด็กเอาไว้ทิ้งเด็กเอาไว้เสียชีวิตอยู่นะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ในแหบเนี่ยอยู่ในเรือนจำติดคุกข้อหากระทำชำราวเด็กชาย
ออกมาจากเรือนจำไม่ถึงสองเดือนนะคะก็มาก่อเหตุนี้อีก
ก็ออกมาอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละนะครับ
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มไอ้แหบหรือว่านายอนุวัฒน์ผลจับโปะนะ
ชายวัยยี่สิบสี่ปีที่ก่อเหตุข่มขืนแล้วฆ่าเด็กหญิงวัยแปดขวบ
ปักทงชัยนครราชศรีมาได้แล้ว
หลังจากหนีอยู่ทั้งคืนทั้งวันจับได้เมื่อเย็นที่ผ่านมานะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราตามข่าวเรื่องนี้
ตามตำรวจชุดจับกลุ่มแล้วไปเจอพอดีช่วงจังหวะ ที่บุกจับได้นะครับ ใช่ค่ะ

นี่ฮะท่านผู้ชมครับ นายอนุวัฒน์ผลจะโปะหรือว่าในแหบวัย ยี่สิบสี่ ปี
ผู้ต้องหาคมคืนแล้วฆ่าเด็กหญิงวัยแปดขวบนะฮะ
ก่อเหตุเอาไว้ที่อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
หลบหนีอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงวันนี้ตลอดทั้งวัน
จับได้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ตรงจุดนี้คือยุ้งข้าวหลังบ้านของตัวในแหบเองนะครับ
นี่ฮะห่างจากจุดที่เจอศพน้องสมมุติชื่อน้องเอก็แล้วกัน
น้องเอวัยแปดขวบสามสิบห้าเมตร
นี่ฮะ เดี๋ยวฟังนะครับ ตัวของ ไอ้แหบตอนโดนจับเนี่ย
บอกว่ายังไงบ้าง

อ้าวแล้วทีนี้ทำไมน้องเขาตายได้อะ

ไม่ได้ไปไหนครับผมนอนในห้องเดียว ครับผม นอนอย่างห้องอย่างเดียว เรารู้ไหมว่าน้องเขาเสียชีวิต ไม่รู้ครับ ครับ ไม่รู้อะไรเลย
ปฏิเสธใช่ไหมครับ โอ้โห แล้วดูสี

แววตา ใช่ค่ะตอนแรกอ้างว่าผมไม่ได้ท

นี่คือยุ้งข้าวอยู่หลังบ้านของตัวในแหบเอง
นะฮะห่างจากตัวบ้านแค่ไม่กี่เมตรอะไม่กี่สิบเมตรอะ

หากันแบบหูในป่าในเขานะครับ

ใช่ค่ะตอนจับได้เนี่ยบอกผมไม่ได้ทำผมไม่รู้เรื่อง
แล้วตานี่แบบขวางถมึงทึงเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านเนี่ยพอรู้ข่าวว่าตำรวจจับตัวได้แล้วนะครับ
จับตัวคนร้ายที่ทำร้ายเด็กหญิงวัยแปดขวบในหมู่บ้านได้แล้วเนี่ยนะฮะ

คือต้องการมาเห็นหน้าครับ
พร้อมกับตะโกนด่าทอสาบแช่งด้วย
เพราะถือว่าพฤติกรรมนี่โหดร้ายเหลือเกิน

เพราะว่าโอ้โหไปทำร้ายเด็กหญิงคือข่มขืนเขาแล้วฆ่าเขา
เขาอายุแค่แปดขวบน้องอายุแค่แปดขวบ

ติดคุกเพิ่งพ้นโทษจากคุกมานะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจคุมตัวนายอนุวัฒน์
ไปสอบปากคำดำเนินคดีต่อที่สพปักธงชัยนะครับ
ซึ่งเป็นโรงพักพื้นที่เกิดเหตุ คือจากหมู่บ้านที่ไปเนี่ยนี่
จังหวะจะไปอีกทางนึงแล้วต้องต้องถอยออกมาอีกทางหนึ่งฮะ
คือทางของหมู่บ้านก็แคบไงใช่ไหม ค่ะแล้วชาวบ้านก็ไปรอดูหน้า
ของคนร้ายกันเนี่ยเยอะมากเพราะว่าเมื่อคืนชาวบ้านและ
เจ้าหน้าที่สองร้อยกว่าคนนะคะช่วยกันตามหาคนร้ายคนนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันตามประกบรถของคนร้ายมานะฮะ
ค่ะเพราะว่าคือชาวบ้านไม่ได้อยู่แค่ที่หมู่บ้านนะฮะ
ค่ะ รู้ข่าวว่าเดี๋ยวต้องไปโรงพักแน่แน่
สพปักทงชัยไปรออยู่นู่นเต็มเลย นี่ฮะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายนำตัวเข้าไปสอบปากคำนะครับ นายอนุวัฒน์
ผลจากโปะหรือว่าในแหบหรือไอ้แหบนะฮะ
ก่อคดีไว้โหดเยี่ยมเหลือเกินก็สวมเสื้อสีส้ม
เหมือนกับตอนที่หนีไปแล้วเขาแจ้งข่าวกันว่าให้ตามหาผู้ชายคนนี้หน่อยนะครับ
ตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำนะครับพลตำรวจโทพานุรัตน์หลักบุญ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามบอกว่าในแหบเนี่ย
ชื่อเล่นจริงเนี่ยชื่อตั้ม ซึ่งยอมรับสารภาพบอกว่า
เป็นคนลงมือข่มขืนแล้วก็ทำร้ายเด็กหญิงวัยแปดขวบจนเสียชีวิตจริง
สุดท้ายเขายอมรับนะครับ เป็นการข่มขืน แล้วทำร้ายจนเสียชีวิตคือข่มขืนแล้วฆ่า
เมื่อวานเนี่ยสารภาพบอกว่าเมื่อวานนี้นั่งดื่มเหล้าอยู่กับกลุ่มเพื่อน
แล้วดมกาวเข้าไปด้วย จากนั้นไปเห็นเด็กหญิงก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศนะครับ
ก็เลยจับตัวน้องไปนะตามคำสารภาพของผู้ต้องหานะครับบอกว่าได้ลงมือกระทำกับน้องเนี่ย
ก่อเหตุถึงสองครั้ง ตรงจุดที่เป็นด้านหลังบ้านนะครับ
หลังจากนั้นพอทำร้ายน้องนะครับ จนเสียชีวิตแล้ว ก็ คืออุ้มน้องไปนะครับ
คือทีแรกเนี่ยน้องยังไม่ได้เสียชีวิตกระทำกับน้องเนี่ยก่อนที่จุดหลังบ้าน
แล้วอุ้มน้องไปไปตรงจุดที่เจอศพเด็กเมื่อวานอุ้มน้องไปตรงเนี้ย
ไปลงมือก่อเหตุกระทำกับน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วในแหบก็บอกว่า
ตอนนั้นเด็กหญิงวัยแปดขวบก็แน่นิ่งไปนะครับซึ่งยังไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเสียชีวิตหรือไม่
แล้วก็เลยบีบคอน้องนะเหตุผลที่ต้องบีบคอเด็กอ้างว่าเพราะเด็กดิ้นรนขัดขืน
และพยายามร้องขอความช่วยเหลือ นี่เป็นรองเท้าแตะของในแหบนะฮะ
ตอนที่หลบหนีตำรวจอยู่เนี่ย
เหมือนกับถอดทิ้งไว้หรือว่าจะหลุดหรืออะไรยังไงไม่รู้
เนี่ยฮะเขาเจอเป็นหลักฐานว่ามันอยู่แถวขอบป่า

ก็คือข่มขืนเด็กฆ่าเด็กไปแล้ว
แล้วก็ทิ้งเด็กไว้ทิ้งศพเด็กไว้ตรงจุดที่เจอศพค่ำเมื่อวานเนี่ย

ไปยังจุดที่เจอรองเท้าสีดำเมื่อสักครู่นี้นะครับ
หลบซ่อนตัวอยู่ที่นั่นสักช่วงเวลาหนึ่ง

จนถึงสักตีสองนะครับได้ย้อนกลับมาที่ยุ้งข้าวหลังบ้าน
เพราะหิวและไม่มีเงินติดตัวเลยนะครับ
โดยหลบหนีการออกติดตามไล่ล่าตัวของเจ้าหน้าที่นะครับ
หนีมาได้หนีมาแล้วปีนหน้าต่างของยุ้งข้าวหลังบ้าน

ถามว่าเอาแล้วถ้ามีไม่มีใครอะไรเจออะไรยังไง
นี่ฮะที่นอนตรงนี้ในยุ้งข้าวเนี่ยเป็นที่นอนขนาดใหญ่
แล้วก็มีผ้าด้วยก็เลยเอามาปิดอำพลางตัวไว้ ค่ะ
สรุปแล้วคืออยู่ในนี้เนี่ยตลอดทั้งวันนะฮะ
คือคนก็ไปหากัน ไปหาในป่า เห็นรองเท้าอยู่ตรงนั้น ไปหาในป่าค่ะ หนีเข้าไปในป่า ใช่
แต่ว่าในแหบมันย้อนกลับมา ใช่บอกหิวไม่มีเงินเลยย้อนกลับมาที่บ้าน
มาที่ยุ้งข้าวบ้านตัวเองแล้วก็ใช้ผ้าห่มใช้ที่นอนเนี่ย
ปิดตัวเองเอาไว้ซ่อนตัวอยู่ทั้งวันนะครับอ่าไม่ได้หลบหนีไปไหนเลยนะฮะ

ก็รับสารภาพว่าตัวเองได้ได้ข่มขืนกระทำชำเลา เหยื่อจริงครับ
พยายามถามว่าได้เสพยาไหมก็ไม่ไม่ไม่ได้เสพนะครับก็อาจจะมีเห็นบอกมีดมกาวนะครับ
แล้วก็ ก่อนเกิดเหตุก็มีการดื่มเหล้า นะครับก็ มีอารมณ์เขาบอกว่ามีมี
ดื่มเหล้าแล้วก็เลยเจอเจอหลานเจออะไรก็เล่นกับหลานไปก็ได้กระทำตามที่เป็นข่าว
ต้องถึงขั้นที่จะเอาชีวิตน้อง
เด็กสู้ครับผมดูแล้วเด็กเขาดิ้นเขาเอาเอาเอาผ้านี่ปิดปากเด็กครับ
สถานที่ที่เขาทำเป็นในบ้านหรือว่าในพงหญ้าที่เจอศพครับ
เบื้องต้นอยู่หลังเห็นบอกหลังบ้านก่อนเบื้องต้นที่คุยกันเนี่ยกระทำสองครั้งครับ
ครั้งแรก หลังห้องน้ำแล้วก็ พาเด็กอุ้มไปที่ ที่พงหญ้าอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับการก่อเหตุของในคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะช่วงเวลาประมาณค่ำประมาณยี่สิบนาฬิกาเนี่ย
ก่อเหตุก็คือมาพาตัวมาจับตัวเด็กไปนะฮะ
เด็กหญิงวัยแปดขวบที่เป็นเด็กหญิงในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปข่มขืนกระทำชำลาวน้องนะครับแล้วก็บีบคอน้องจนน้องเนี่ยแน่นิ่งเสียชีวิตไป
ก็ทิ้งศพน้องไว้แล้วก็หลบหนีไปนะฮะซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ป่าแถวบ้าน
ก่อนจะย้อนมาที่ยุงข้าวแถวบ้านนะฮะที่อยู่หลังบ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยประกาศตามล่าตัวไอ้แหบตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ
หาทั้งวันทั้งคืนไม่เจอกระทั่งวันนี้เนี่ยก็ปูพรมค้นหาตลอดวันนะครับ
ทั้งภาคพื้นดินทั้งทางอากาศนะครับทั้งโดรนทั้งเฮลิคอปเตอร์นะครับ
จนกระทั่งสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็มาเห็นความผิดปกติที่ยุ้งข้าวหลังบ้านของในแหบ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวเราบอกว่าคือเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นว่าเอ๊ะมันดูล็อกๆผิดปกติ ใช่ไหมฮะ ใช่
พอเข้าไปดูเนี่ยงัดเข้าไปดูเนี่ยเจอตัวจริง รวมแล้วนะครับ
ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีซ่อนตัวอยู่ระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงกับอีก สามสิบ นาที
นี่ค่ะสุดท้ายก็โดนจับได้ตามภาพนี้เลยนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะเรามาไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันตั้งแต่ต้นนะคะ
ก่อนที่ในแหบจะถูกจับตัว
คือสารจังหวัดนครราชศรีมาออกหมายจับนะคะ
นายอนุวัฒน์ผลจโปะหรือแหบอายุยี่สิบสี่ปีคือสี่ข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายพรากผู้เยาว์
พาเด็กไปเพื่อการอนาจารย์กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เรามาไล่เรียงเหตุการณ์กันแบบนี้นะคะ
ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะในพื้นที่ตำบลธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัย
น้องเอนามสมมุตินะคะเด็กผู้หญิงอายุแค่แปดขวบค่ะคุณผู้ชม
หายตัวไปจากบ้าน ชาวบ้านก็ช่วยกันระดมกำลังออกค้นหาออกตามหา
จนเวลาประมาณสองทุ่มค่ะ มีคนไปพบ น้องเอนอนเสียชีวิตอยู่ในป่านะคะคุณผู้ชม
ห่างจากบ้านประมาณห้าสิบเมตร สภาพศพก็คือใส่เสื้อยืด ใส่กางเกงขาสั้น
หน้ามีรอยเลือดค่ะ มีน้ำมูกไหลออกมา ลำคอมีรอยเขียวช้ำนะคะ แก้มขวาเขียวช้ำ
อวัยวะเพศมีเลือดออก มีคราบอสุจิ ลักษณะคล้ายถูกล่วงละเมิดทางเพศและมีผ้าห่มคลุมร่างน้องเอาไว้ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะก็เริ่มออกปฏิบัติการไล่ล่าในแหบกันเลยค่ะ นี่นะคะเพราะว่าในแหบตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกเลย
ประเด็นก็คือมีเพื่อนบ้านเห็นในแหบว่าในแหบคุยกับน้องก่อนที่น้องจะหายตัวไปทุกคนเลยพุ่งเป้าไปที่ในแหบ
เพราะในแหบเพิ่งออกมาจากคุกด้วยไม่ถึง๒เดือนก่อนหน้านี้อยู่ในคุกก็คือคดีกระทำชำราวเด็กผู้ชายทีนี้ค่ะไล่ล่าในแหบกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะการแต่งกายของในแหบก็คือใส่เสื้อสีส้มแขนยาวกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินโลโก้ทีมฟุตบอลจุดสังเกตก็คือข้อมือสักลายเขียนว่าน้องเมย์ยังไม่ชั
ตอนที่ประกาศตามหาเป็นเสื้อสีส้มแบบนี้นะคะตอนจับก็คือภาพเมื่อสักครู่
ทั้งคืนค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาตำรวจสภ.ปักธงชัยระดมกำลังเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ฮุกสามหนึ่งชาวบ้านในพื้นที่เป็นร้อยคนนะคะ
กระจายกำลังกันค้นหาแบบปูพรมเลยนะคะรัศมีห้ากิโลเมตร ลักษณะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นป่ามันเป็นป่าข้าวโพด พื้นที่บ้านโนนตูมติดต่อกับบ้านมาบเชือกตำบลทง
เหนืออำเภอปักธงชัยก็เนี่ยค่ะรัศมีในการค้นหาคาดว่าในแหบน่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าเมื่อคืนก็เลยหากันในป่านะคะ
ชาวบ้านที่มาติดตามการค้นหาบอกว่า บ้านของในแหบเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของน้อง
ห้าหลังคาหกหลังคาเรือนเองค่ะ แล้วในแหบคล้ายกับคนวิกลจริต
แค่คล้ายนะคะไม่แน่ใจว่าวิกลจริตจริงหรือไม่แต่ไม่มีอาชีพค่ะในแหบอยู่กับยาย
พ่อแม่แยกทางกันอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ติดคุกคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กชาย
พ้นโทษออกมาแล้วก็เนี่ยมาก่อเหตุนี้ ในแหบเป็นบุคคลอันตรายนะคะ
เมื่อคืนเนี่ยประกาศตามหาตัวในแหบประกาศเลยว่าใครแจ้งเบาะแสนะครับ
รางวัลนำจับคือสองหมื่นบาทเลยนะคะประกาศกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
ครับเพราะว่าก่อคดีอุกชะกันเหลือเกินนะฮะ คือที่ตำรวจต้องทำภาพในเสื้อสีส้มมาเนี่ย ใช่ค่ะ
เป็นภาพตัดต่อเอาเสื้อสีส้มมาใส่ หัวของในแหบ
นะฮะเพราะว่าภาพที่มีการเผยแพร่กันตอนแรกเนี่ยก็ใช่ตัวในแหบนั่นแหละ

แต่จะใส่เสื้ออีกชุดหนึ่งนี่คือตัวนี้ใช่ไหมฮะแต่
ก็เลยทำเป็นแบบลักษณะโปสเตอร์ออกมาว่า
ใครเจอเนี่ยผู้ชายลักษณะหน้าตาแบบนี้ใส่เสื้อสีส้มเนี่ย
ช่วยบอกหน่อย จะได้สังเกตเห็นกันชัดค่ะ
แล้วก็มีคลิปคลิปหนึ่งไม่แน่ใจว่าท่านจะเห็นกันหรือเปล่านะครับ

นั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนคือ ในแหบเนี่ยสารภาพว่าก่อนก่อเหตุ
เมื่อวานนี้ก็ดื่มเหล้าแล้วดมกาวนี่เป็นภาพก่อนหน้านั้นวันหนึ่ง
เมื่อวานคือคืนสิบกุมภาพันธ์นี่คือเก้ากุมภาพันธ์นั่งดื่มเหล้าอยู่
กับเพื่อนแล้วเพื่อนเขาถ่ายคลิปเอาไว้เพราะขณะที่นั่งดื่มเหล้ากัน
กับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ยไอ้แหบทำอะไรรู้ไหม ท่องบทสวดมนต์ ท่อง
บทสวดมนต์ไปด้วยดื่มเหล้าไปด้วย ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ สติไม่สม
ประกอบหรือยังไรหรือเปล่า เอาลองดูคลิปก่อน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ปักทงชัยโคราชนะฮะ
ทั้งคุณภูริพัฒน์บุญนินทั้งคุณปิยชาติคงถิ่นนะครับนี่คุณ
ภูริพัฒน์ก็ตามเจอเจ้าของคลิปนะครับ
เขาบอกว่าอ๋อคลิปนี้เพิ่งถ่ายเมื่อวันก่อนนะก่อนเกิดเหตุ
วันหนึ่งนั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้าน คือตัวของ ในแหบเนี่ย เวลา
ที่เขามากินเหล้ากับกลุ่มคนในหมู่บ้านเนี่ยจะวัยรุ่นหรือว่าจะใคร
ก็แล้วแต่เนี่ยกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยนะเขาจะกินกันทุก
เย็นนะครับตัวในแหบเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับเป็นเบ๊ของ
กลุ่ม เนื่องจากจะดูแบบ สติสตังค์ไม่ค่อยสมประกอบรู้เรื่องรู้
อะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะเขาก็ใช้เป็นเบ๊คอยให้ไปซื้อเหล่าซื้อ
บุหรี่ซื้อเบียร์ซื้ออะไรก็ว่ากันไปเหมือนเด็กเดินซื้อของใน
วงเล่าอะนะแล้วก็นั่งกินเหล้ากับเขาไปด้วยนะครับนั่งนั่งกันอยู่เนี่ย
อยู่ดีเพื่อนบอกแหบมันก็สวดมนต์ขึ้นมาอยู่ดีสวดมนต์
ซะอย่างนั้นนะครับก็เลยยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้แล้ว
ก็ส่งเข้าในกลุ่มไลน์เพื่อหยอกล้อเล่นกัน จนกระทั่งเมื่อวานไอ้
แห่ไปก่อเหตุพาเด็กผู้หญิงในหมู่บ้านไปข่มขืนแล้วฆ่า เขา
ก็เลยเนี่ยคลิปเนี้ยหรือว่าภาพต่างที่มีกันเนี่ยก็มีการ
แชร์กันต่อไปเพื่อประกาศตามหาตัว ใช่ค่ะ ตอนนั้นสวดอะไรกัน จะถ่าย
เล่นนะครับเห็นมันสวดมนต์จะถ่ายเล่นลงกลุ่มกันเลย
มันไม่เต็มนะพี่ อ่า มันไม่เต็ม ครับ เป็นเป็นคนยังไงไหม
แต่เราก็ยังคบยังคบเป็นเพื่อนคบอะไรอย่างนี้อยู่ครับคิดว่า
ออกมาแล้วมันจะทำตัวใหม่นะพี่
ก่อนหน้านี้มันไปเข้าคุกคดีอะไร

ทำไมไปข่มขืนเด็กผู้ชายได้อะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเดินกลับบ้านครับ

เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากเพื่อนในแหบ
ที่คุณภูริพัฒน์ไปเจอเนี่ยหนึ่งก็คือรู้ประวัติคดี
รู้ว่านายคนนี้เนี่ยเคยก่อเหตุ
ข่มขืนเด็กผู้ชายมาแล้วติดคุกเพิ่งพ้นโทษออกมาอันนี้รู้
ใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็รู้ว่า
ลักษณะดูจะคือถ้าเขาจะสติไม่สมประกอบ
บ้าไม่บ้าต้องให้ตำรวจเขาไปตรวจสอบอย่างละเอียดกับแพทย์นะฮะ
ไม่งั้นมีผลกับคดีนะฮะแต่ถ้าจะถามว่า
ถ้าจะรู้ว่าใครสักคนหนึ่งในหมู่บ้านเราเนี่ยโอ้โห
ดูท่าทางมันแบบมันไม่น่าไว้ใจเลยอะ
คุณต้องไม่ชวนเขากินเหล้าแล้ว ใช่ไหม
เพราะว่าถ้าเขากินเหล้าเข้าไปหรือว่าจะเสพยาเสพติดอะไรเข้าไปเนี่ย
มันสุ่มเสี่ยงมากต่อการก่อเหตุนะฮะ
ค่ะ นี่สุดท้ายนี่กินเหล้าทุกวันนะครับ
อืมดมกาวด้วย ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่ไอ้แหบสารภาพกับตำรวจนะคะ
ก็คือก่อนก่อเหตุกับน้องวัยแปดขวบเนี่ย
ก็คือเมาไง ทั้งดมกาวทั้งเมาเหล้า อืม
แล้วก็มาก่อเหตุ ก็มันมีเหล้ากินทุกวัน
ใช่ไหม ทีนี้ค่ะคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
เศร้าและสลดใจมากจริงจริงคุณผู้ชมค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราก็คืออยู่ในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ ของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ
วันนี้เนี่ยพ่อกับแม่อยู่ระหว่างเตรียมตัวไปรับศพลูก
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
หลังจากที่เจ้าหน้าที่นำศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดค่ะ
แล้วก็จะนำร่างของน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
พ่อของน้องนะคะ ให้ทีมข่าวของเราดูรูป
รูปสุดท้ายของน้องเป็นรูปที่คุณพ่อเนี่ยมีอยู่นะคะ
คือน้องเรียนจบอนุบาล อืมพ่อบอกว่าทุกวันเนี่ยนะ
เตรียมกระเป๋านักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียน
เพื่อให้น้องเนี่ยถือไปโรงเรียนเป็นประจำทุกวัน
พ่อไม่เคยขาด พ่อดูแลน้องเป็นอย่างดี ครับ
วันที่ไม่มีน้องแล้วเนี่ยค่ะพ่อบอกว่าพ่อก็ทำเหมือนเดิมค่ะ
พ่อเตรียมกระเป๋า พ่อวางกระเป๋าใส่อุปกรณ์การเรียนอะไรให้เสร็จสับ
เหมือนทุกทุกวัน นี่คือกระเป๋าน้องนะคะครับ
แล้วพ่อบอกว่าที่วันนี้พ่อยังเตรียมกระเป๋าให้กับน้องอยู่เนี่ยนะ
พ่อจะเอากระเป๋าใบนี้ไปตั้งคู่กับศพของลูกพ่อ
ให้ทุกมื้อ ก่อนสิไปโรงเรียนครับน้องก็เก็บเองนั่นละ ตอนสิไปโรงเรียนหรือว่าตอนสิยัง
เก็บเอ็มเตรียมสิ

ผมก็บอกครับผมบอกไปแล้วครับ ว่า
จัดให้เจ้าหน้าที่จัดการเองครับ ครับ ครับ อืม อยากให้เจ้าหน้าที่จัดการ
ส่วนแม่ของน้องค่ะ แม่ของน้องคือน้ำตาไหลตลอดเวลาคุณผู้ชมค่ะ
แม่ของน้องก็คุยกับทีมข่าวของเรานะคะก็คุยทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
เมื่อวานนี้ เป็นวันแรกที่เลิกงานค่ำคือก่อนหน้านี้ไม่ได้เลิกงานดึกขนาดนี้
พอกลับมาถึงบ้าน ก็สังเกตว่าเอ๊ะทำไมลูกไม่อยู่ในบ้าน
เห็นแค่รองเท้าวางหน้าบ้าน มันผิดปกติค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่แม่กลับมาถึงบ้าน
ลูกวิ่งออกมาหาแม่ทุกครั้ง แม่ก็เลยออกตามหานะคะ
ไปถามกลุ่มวัยรุ่นที่ดื่มเหล้าอยู่ข้างบ้าน ว่าเห็นลูกสาวแม่ไหม
แม่เดินตามหาอยู่สองสามรอบไม่เจอ ก็เลยไปบอกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ว่าช่วยแม่หน่อย
ช่วยออกตามหาหน่อย จนโอ้โหคุณผู้ชมคะไปเจอลูก
แต่เจอสภาพของลูกสาว เสียชีวิต อยู่ที่ป่าหลังบ้านนะคะ
มาเห็นกลุ่มนี้เขานั่งกินเหล้าอยู่ก็มาไม่เห็นลูกเรียกอ้อมบ้าน
ปกติเห็นเรามาก็จะเอิ้นใส่เรียกใส่แล้วค่ะ
ตอนนั้นไม่เห็นเลยปกติจะเห็นนะเลิกงานตอนนั้นผิดสังเกตไงค่ะ
แล้วก็เดินว่าถามมึงนี่ไหน
นี่ก็นั่งกินเหล้ากันเอามันหาอย่างนู้นอย่างนี้

นี่ก็หาอยู่สองรอบเที่ยสองอะเห็นเลยอะนู่นเพื่อน
บ้านก็ไปหาช่วย จ้า ช่วง คือเจออยู่หลังบ้าน ด้วยด้วยปกติน้องเขาจะเดินไปหลังบ้านไหม ไม่แกจะ น้องจะนั่งเล่นอยู่เนี้ย จ้า ไม่แกจะนั่งอยู่นี่ช่วงนั้นมันไม่มีคนอะ ก็อยู่ระแวกนี้ตลอดไม่ เคยไปเดินไปหลังบ้านอย่างนู้นเลย
คุณผู้ชมคะแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าจังหวะที่แม่และวัยรุ่นแถวนั้นคนแถวนั้นช่วยกันตามหาน้องเนี่ยนะครับ
นี่ค่ะคือตอนนั้นไม่รู้ไงไม่รู้ว่าในแหบเป็นคนทำร้ายลูกสาวไง
ก็ยืนอยู่ข้างข้างบ้าน แม่บอกว่าท่าทางท่าทีของในแหบเนี่ยนะ
ก็ก้มหน้าก้มตาหลบหน้าหลบตาแต่แม่บอกแม่ไม่ได้คิดอะไร
คือใจก็คือตามหาลูกอะค่ะ ตอนนั้นลูกยังหายอยู่
ยังไม่เจอยังไม่รู้ว่าลูกเสียชีวิตคือยังตามหากันอยู่
แหบยืนอยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างบ้านแม่เลย โอ้โห
แม่บอกว่าสักพักนึงในแหบหายตัวไปแล้ว แม่บอกไม่คิดนะคะ ครับ
ว่าในแหบเป็นคนที่มาทำร้ายลูกแม่ คือก่อนหน้านี้เคยเห็นหน้ากันค่ะ
แม่บอกเจอหน้าในแหบแม่ยังคุยด้วยเลย แม่ยังทักแม่ยังคุย อืม
แม่บอกว่าโอ้โห ทำไมมาทำกับลูกสาวแม่แบบนี้นะคะ
แม่บอกเลยว่า คือแหบเนี่ยหนีทำไมตอนนั้นคือแบบหนีทำไม
ถ้าก่อเหตุกันขนาดนี้กล้าก่อเหตุก็จะก็ต้องยอมรับผิด

ตอนนั้นไม่เห็นเลยปกติ เห็นเห็นช่วงหนึ่ง
เห็นช่วงช่วงหนูเรียกเรียกน้อง
อ๋อเราเห็นมันด้วย จ้ะ
เห็นว่าเราเรียกเสียงดังเรียกลูก
เสียงดังแล้วมันก็ออกมาอย่างเงี้ยแต่เราไม่เห็นว่ามันออก

เพราะเห็น อ่า มันยังเดินออกมาตรงนี้อยู่เลย
ตอนนั้นน่ะแล้วก็เห็นหน้าเรามันก็หลบไป
มันหายช่วงเราเดินหาลูกอีกรอบนึงค่ะ

ด้วยปกติมันกับลูกเราเนี่ยพูดเล่น พูด
มีมีอยู่ค่ะมีช่วงโมโหคุยหยอกกันอยู่ค่ะ
คุยได้แต่คนเราถ้าลูกเราเป็นขนาดนี้
ใครเขาก็ไม่เอาไว้หรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาทำลูกคนอื่นอีกไง

เราไม่อยากให้ตำรวจปล่อยมันออกมาใช่ไหม จ้ะ

นี่นะคะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ

คุณผู้ชมคะแล้วจากบ้านน้องไปถึงจุดที่พบศพนะคะ

จุดที่พบศพอยู่ที่ป่าด้านหลังบ้าน

คือถ้ามองจากหลังบ้านเห็นเลยนะคะเห็นจุดที่พบศพเลยนะคะ
แต่ว่าช่วงเวลาเกิดเหตุมันเป็นช่วงเวลากลางคืน
ก็เลยชาวบ้านก็เลยมองไม่เห็นนะคะ
ก็เลยช่วยกันตามหาสุดท้ายเนี่ยค่ะ
ไปพบน้องเสียชีวิตอยู่เนี่ยใกล้ตรงนี้ใกล้บ้านนะคะ
สิ่งที่สะเทือนใจคุณแม่เหลือเกินก็คือ
ไอ้คนร้ายเนี่ยช่วงที่แม่ตามหาลูกสาวไม่รู้ว่าลูกอยู่ไหนเนี่ย มันยืนอยู่แถวนั้นพอมันรู้ว่าคนเริ่มตามหามันไปเลย ใช่มันยืนอยู่ข้างบ้านเลยอะค่ะ ปกติคือคุณพ่อคุณแม่เวลาที่ตอนไปโรงเรียนตอนเช้าก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนเย็น
ลูกสาวกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่บางทีกลับมาช้าใช่ไหมฮะ
บังเอิญเมื่อวานเลิกค่ำด้วยนะครับกลับมาไม่เจอลูกนะครับ
ท่านผู้ชมครับจากบ้านของน้องเอที่เสียชีวิต
ที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปถึงจุดที่เจอศพนี่ไม่ไกลกันเลยนะครับ
จุดที่พบศพเป็นป่าด้านหลังบ้านของเด็กนะฮะ
อยู่ห่างจากตัวบ้านแค่ห้าสิบเมตรนะครับ
ตรงนี้ฮะ คือถ้า จุดนี้นะครับหากมองจากหลังบ้านไปเนี่ย
จะเห็นจุดเจอศพอย่างแน่นอนเห็นอย่างชัดเจนนะครับ
แต่ช่วงที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้เป็นช่วงมืดค่ำแล้ว ค่ะ
ก็ทำให้ชาวบ้านมองไม่เห็นเหตุการณ์ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
ว่าไอ้แหบเนี่ยมันจับเด็กไปนะแล้วไปทำร้ายนะครับ
รวมทั้งจุดนั้นจุดที่ เจอศพเนี่ยนะครับ
ที่ไปก่อเหตุแล้วก็บีบคอเด็กนะครับ
คนที่พบศพคนแรกนะครับตอนที่แม่ของน้องตามหา ค่ะ
แล้วก็ไปเห็นวัยรุ่นใช่ไหมฮะกลุ่มวัยรุ่นเด็กแถวบ้าน
บอกให้ช่วยตามหาให้หน่อยนี่คุณภูริพัฒน์ไปเจอนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นตอนนั้นเขาบอกว่าเขาก็นั่งดื่มเหล้าสังสรรค์กันอยู่ข้างบ้านน้องเอนี่แหละนะครับ
แล้วเขาก็พาเราไปดูจุดที่เจอศพนะครับ
โดยบอกว่าเขากับเพื่อนก็พยายามช่วยกันออกเดินตามหาน้องเอ
หาแบบโอ้โห ทุกซอกทุกซอยอะหาจนทั่วนะครับ
จนกระทั่งเอ้าจากในหมู่บ้านเนี่ยลองเดินตามแบบพื้นที่ป่าด้านหลังบ้านหน่อย
เดินมาถึงตรงนี้ไปเจอผ้าห่มผืนใหญ่ วางอยู่นะ
ในผ้าห่มเนี่ยเขาเห็นแล้วนี่ฮะน้องคนนี้บอกว่า
ผมเห็นแล้วเห็นลักษณะเป็นเท้าของเด็กมันโผล่ออกมานอกผ้าห่ม
แต่ตอนนั้นไม่กล้าเปิดดูไม่กล้าเปิดดูจริงนะก็เลยไปบอกเพื่อนนะฮะ
ให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยไปตามเพื่อนมาแล้วช่วยเปิดกันนะครับ
พอเปิดขึ้นมาโอ้โห เป็นน้องเอนะฮะ ร่างของน้องเอเนี่ยนอนหงายอยู่นะครับ
ตรงใบหน้าเนี่ยเขาบอกเขาจำได้ชัดเจนใบหน้าน้องเอมีรอยเลือดนะ
มีรอยน้ำมูกติดอยู่แบบเยอะเปลือเปื้อนไปหมดนะครับ
เขาก็รีบไปบอกแม่น้องเอเลยนะฮะแม่น้องเอมาถึงก็อ้าวลูกเสียชีวิตแล้ว นะ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เขาบอกให้มานี่นะครับผมก็เลยย่างมาเบิ่งส่วนกันย่างลงมาเบิ่ง
ลองมาหาเบิ่งเลยครับแถวทุ่งนา เพื่อมันเห็น
ก็เลยลองมาเบิ่งชวนกันมาสามสี่คน

ตอนประมาณทุ่มเกือบสองทุ่มนี่แหละครับ

ดังว่าพอมาอยู่ตรงนี้เขาเห็นอย่างแน่ตอนนั้น
เห็นแต่ผ้าห่มปิดโตน้องอยู่ครับ ตีนมันโผล่ออกมา

คือตอนนั้นเขาเห็นแล้วเขาหู้เลยว่าเป็นน้องแป้ง หูเลยครับ
จั่งใดเราคือรู้ว่าเป็นน้องแป้ง เบิ่งอันนี้ครับ เปิดผ้าห่มผมก็บ่กล้าเปิดเนาะผมให้น้าเขาเปิด เปิดออกมาก็เป็นน้องนอนสลบอยู่ครับ

เห็นแต่ขี้มูกติดแก้มแล้วก็ลงเลือดติดแก้มครับ
คุณผู้ชมคะ ตัวในแหบผู้ต้องหาที่ข่มขืนและฆ่าน้องเอเด็กหญิงวัยแปดขวบเนี่ยนะคะ

อาศัยอยู่กับคุณยายอืมบ้านก็อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านของน้องเอเลยอะ
ก่อนที่จะจับในแหบได้ นี่คือคุณยายของในแหบค่ะ
นั่งอยู่ข้างกับคุณภูริพัฒนบุญนินทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะ
คุณยายนั่งอยู่หน้าบ้าน คือยังจับในแหบไม่ได้นะ
จับในแหบได้ช่วงเย็นประมาณสักห้าโมงกว่านะคะ
ช่วงกลางวันยายบอกว่ายายมานั่งรอ หวังว่าในแหบจะกลับมามอบตัวกับตำรวจ ครับ
ยายเลยมานั่งรออยู่หน้าบ้านแบบเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ อื
ยายบอกกับภูริพัฒน์บอกว่า ไม่อยากให้แหบหลานยายหนีไปไหนเลย
เพราะยายรู้ว่าหนียังไงก็หนีไม่รอดยังไงก็โดนจับอยู่ดี
คุณภูริพัฒน์ก็เลยคุยกับคุณยายนะคะ ยายบอกว่าชีวิตแหบอะ น่าสงสารเหมือนกันนะยายบอกนะ ครับ
ยายบอกว่าพ่อแม่ก็เลิกกันตั้งแต่เล็กทิ้งแหบเอาไว้ให้ยายเลี้ยง
พ่อแม่ไม่เคยรับผิดชอบ แหบก็เหมือนกับคนสติไม่สมประกอบ
ไม่ค่อยไปคลุกคลีกับใคร เมื่อวานนี้ก็ยังไปช่วยงานปักทงที่วัดอยู่เลย
ส่วนตัวน้องเนี่ยน้องเอเนี่ย ยายบอกว่า แหบเองก็เคยพูดคุยหยอกล้อด้วยเป็นประจำนะคะ
เพราะบ้านใกล้กันก็เหมือนกับน้องเอเป็นเด็กข้างบ้านเด็กผู้หญิงข้างบ้าน
ดูสิคะคุณผู้ชมคะ เคยคุยเคยเล่นหยอกล้อกับเด็กแต่กลายเป็นว่า ไปข่มขืนและฆ่าเด็กผู้หญิงข้างบ้านแบบนี้
ยายบอกยายเองก็ไม่คิดว่าหลานยายจะมาก่อเหตุแบบนี้ ก่อนที่จะจับแหบได้เนี่ยยายก็บอกกับภูริพัฒน์นักข่าวของเราบอกว่ามอบตัวเถอะหนีก็หนีไม่รอด
มันคนบ่สมประกอบค่ะ คนบ่เต็มบาท แต่บอกง่ายสอนง่าย ใส่ผู้ใดใส่อันใดไปเปิด ไปเฮ็ดให้เขา
เมื่อวานนี้ก็ไปปักทงวัดให้กับคนที่เรียน
อืม พระยิเทศมหา

ไป อืม

ก็นานีแล้วคุณบทสมประกอบค่ะ

ของในแหบเนี่ย

นี้นั่งดื่มเหล้ากับ
เพื่อนข้างบ้านอยู่สามสี่คนซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของน้องเอแค่เล็กน้อยเท่านั้น ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับในแหบก็เห็นน้องเนี่ยเดินเล่นอยู่แถวบ้าน
ก็เป็นช่วงเวลาตามที่ผู้ต้องหาสารภาพคือดมกาวด้วย
แล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศก็เลยไปพูดคุยหลอกลวงน้องล่อลวงน้องนะครับ
หลังจากนั้นก็เลยพาน้องไปนะครับอาจจะด้วยการอุ้มการฉุดการดึงหรือจะอะไรก็แล้วแต่
แล้วก็ก่อเหตุข่มขืนน้องแล้วบีบคอน้องจนน้องเสียชีวิตนะฮะแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
ก่อนที่ตัวเองจะหนีไปเข้าป่าด้านหลังบ้านของน้องไปนะครับ
คาดว่าในแหบช่วงนั้นเนี่ยที่ว่าปอนไปเจอศพน้องแล้วมีผ้าคลุมอยู่เนี่ย
คงจะเอาผ้าห่มไปคลุมตัวน้องนั่นแหละนะครับเพื่อจะอำพลางศพเอาไว้นะครับ
เราได้ข้อมูลจากคนที่อยู่บ้านข้างกับน้องเอนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้สักสี่ห้าโมงเย็น
นั่งทำอาหารอยู่ที่บ้านนะครับยังได้ยินเสียงน้องเอเนี่ยคุยกับไอ้แหบอยู่เลยนะ
แต่ก็คิดว่าเออก็คงคุยปกติอะเพราะปกติ คนแถวบ้านเด็กแถวบ้านเขาก็คุยล้อเล่น
หอกล้อกันตามภาษาอยู่แล้วนะฮะก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
แล้วช่วงนั้นเนี่ยยังมีลุงของน้องเออยู่ที่บ้านอยู่ด้วยก็เลยไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
สุดท้ายน้องก็หายตัวไปแล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งในแหบเองเนี่ยนะฮะก็เคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของการอนาจารย์เด็กมาก่อนอยู่แล้ว

ยินสามโมงสามโมงสี่โมงเก็บสี่โมงเลย

นี่ครับทุกผู้ชมครับก็เป็นสิ่งที่เพื่อนบ้านชาวบ้านก็ล้วนแต่สะเทือนใจนะฮะ
เด็กหญิงวัยแปดขวบในหมู่บ้านต้องมาเสียชีวิตกับเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเป็นคนในหมู่บ้านที่ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วติดคุกมาแล้วเพิ่งออกมาแต่คราวนี้ถึงขั้นฆ่าเด็กด้วยนะฮะ นะคะ
คือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเกาะติดเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวาน ตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่กันหลายคนทั้งคุณภูริพัฒน์ทั้งคุณปิยชาติคงถิ่นนะคะ ครับครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเราจะให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามบรรยากาศสดในพื้นที่นะคะ
นี่เป็นตอนที่คุมตัวได้นะครับ

ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โห

คือตอนที่ไปหาเนี่ยหากันแบบตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทั้งคืนนะฮะ
จนแบบจนคือเกิดเหตุในตอนค่ำอยู่แล้ว

ทุ่มนะฮะที่แม่ตามหาแล้วไปเจอศพเด็ก

แต่มันก็มืดไปเรื่อยมืดไปเรื่อย

สุดท้ายมาอยู่ที่ยุ้งข้าวหลังบ้าน
ซึ่งตอนนี้ศพของน้องเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปชนะสูตรเบื้องต้นมาแล้ว
ใช่ค่ะคือเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า
จากปฏิบัติการไล่ล่าตัวในแหบนะคะ
ก่อนที่จะจับได้เมื่อช่วงเย็นประมาณห้าโมงกว่าเนี่ยนะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่ารู้ว่าในแหบไปไหนไม่ไกล
เพราะในแหบเป็นคนที่ใช้เงินไม่เป็น

สุดท้ายก็อยู่กลับมาที่บ้านเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศในพื้นที่นะคะ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
พร้อมรายงานสดเข้ามานะคะเชิญคุณปิยชาติค่ะ คุณผู้ชมครับมาติดตามบรรยากาศสดๆนะครับที่งานศพของเด็กหญิงวัยเก้าขวบนะครับที่ถูกข่มขืนแล้วก็ฆาตกรรมไปนะครับซึ่งตำรวจก็สามารถจับกุมผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับวันนี้ครับเราอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้ไปฟังเสียงของแม่น้องนะครับซึ่งน้องนั้นนะครับนอกจากจะ
เป็นเด็กอยู่น้องเป็นคนที่ค่อนข้างเรียนดีนะครับ

น้องสามารถที่จะ คัดลายมือจนได้รางวัลชนะเลิศนะครับ
นี่ก็คือคุณแม่นะครับ
เอาสมุดของน้องมาให้ดูนะครับ
ซึ่งเป็นลายมือของน้องนะครับ
ที่คุณแม่ยังคงเก็บเอาไว้นะครับ
ซึ่งมีเกียรติบัตรนะครับที่น้องได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยนะครับ
เป็นการคัดลายมือระดับปสองนะครับ
ที่ทาง คุณครูนะครับได้เอามาให้ของเราได้ดูนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะให้คุยกับคุณแม่นะครับ
ที่ ได้สูญเสียไป
คุณแม่ครับวันนั้นเห็นบอกว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านตอนที่เกิดเหตุ

เป็นคืนแรกที่เรานำศพน้องมาตั้งแล้วก็เห็นบอกว่า
เป็นช่วงเวลาที่น้องหายไปเมื่อคืน
ก็เสียใจอยู่ค่ะดีใจช่วงที่เขาจับคนร้ายได้ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับคุณแม่หลังจากที่เขาจับคนร้ายได้
ก็สบายใจขึ้นดีกว่าเก่าค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงคนที่ทำลูกเราไหมครับ ก็เขาก็รู้อยู่แต่แก
ตัวแหละว่าทำผิด จ้ะ ถ้าเขารู้ตัวว่าเขาทำผิดน่ะเขาไม่ถ้าเขาไม่ทำไม่ผิด

เห็นบอกว่าก็อยากที่จะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ
ย้อนไปดูเส้นทางของ ผู้ก่อ
เหตุนะครับที่ได้พาน้องไปกระทำอนาจารย์ข่มขืนแล้วก็ฆ่านะครับ
นี่เป็นบ้านของน้องนะครับส่วนนี่ก็คือเส้นทางที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะครับ
ที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับก็คือบ้านของคุณลุงที่น้องจะมานอนมาเล่นเป็นประจำนะครับ
คุณพ่อครับเห็นบอกว่าน้องเนี่ยจะชอบมาเล่นที่บ้านของคุณลุง
ใช่ครับ แต่วันนั้นวันนั้นก็เห็นบอกว่าเหมือนกับว่าน้องมีเครื่องนอนเพื่อที่จะมาบ้านคุณลุงด้วย
ใช่มาเอาที่นอนมานอนบ้านลุง แกก็ติดลุงนั่นแหละติด ครับ
มาประจำบางทีก็นอนกับพ่อแม่ แต่วันเกิดเหตุเห็นบอกว่าเส้นทางนี้คือเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุใช้
ครับผม อยากให้คุณพ่อช่วยพาดูเส้นทางนะครับ
อันนี้ก็คือบ้านของคุณลุงใช่ไหมครับ

บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณป้าอรุณนะครับ
ซึ่งเป็นคนที่ได้ยินเสียงน้องร้องสามครั้งนะครับ
เนี่ยฮะลักษณะบ้านของคุณลุงแล้วก็ป้าคนที่ได้ยินเสียงนะครับ

เดินมาครับแล้วก็จะเจอห้องน้ำนะครับ
ซึ่งทางตำรวจนะครับบอกว่าน้องถูกกระทำบริเวณ ใกล้กับห้องน้ำนะครับ
แล้วก็จะถูกนำตัวมาทางนี้นะครับ
ซึ่งก็จะ เป็นเส้นทางที่จะไป ทุ่งนาที่เป็นจุดเจอศพนะครับ
คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะเสียงที่ป้าอรุณได้ยินครับคือเป็นสังกษีนะครับ
อยู่บ้านเพื่อนบ้านซึ่งเป็นหลังที่สามนะครับคือได้ยินเสียงบริเวณนี้นะฮะ
แต่ป้าไม่เอกใจครับก็เลยไม่ได้ออกมาดูเพราะปกติบอกว่าถ้ามีคนเดินหรืออะไรต่าง
สุนัขก็จะเห่านะครับแล้วก็มีการเดินข้ามไปคันนานะครับสองคันนานะครับ
แล้วก็จะไปเจอจุดเกิดเหตุที่ห่างจากนี้ไปประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
ซึ่งก็ค้นหากันทั้งคืนนะครับแล้วก็ไปเจอศพน้องครับ
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่บริเวณนี้นะครับจะเห็นว่าไม่มีบ้านคนนะครับ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุเองก็เลือกที่จะก่อเหตุใกล้กับบ้านของน้องนะครับ
และห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไปนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุครับ
ซึ่งอาศัยอยู่กับยายก่อนที่ทางตำรวจนะครับจะสามารถจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ก็จะไปแอบอยู่บริเวณด้านหลังบ้านนะครับซึ่งเป็นกระท่อมครับ
จะเห็นว่าที่จริงแล้วนะครับบ้านสองหลังนี้มีคนอาศัยอยู่
แต่คุณป้าอรุณเองนะครับบอกว่าได้ยินเสียงแต่ว่า เบามากครับ
เพราะว่าคุณป้าเองก็ดูทีวีอยู่นะครับ
นี่แหละครับคือบรรยากาศที่บ้านของน้องแล้วก็เส้นทางที่ก่อเหตุนะครับ
หากเราเดินนะครับไป อีกประมาณบ้านสามสี่หลังนะครับก็จะเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุครับ
เส้นทางนี้นะครับก็จะมีบ้านนะครับตลอดสองข้างทาง
แต่ก็น่าแปลกนะครับว่าคืนที่เกิดเหตุช่วงประมาณหกโมงกว่าถึงหนึ่งทุ่มนั้นนะครับ
ไม่มีใครเห็นนะครับเนี่ยฮะก็จะมีบ้านติดติดกันแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วก็เส้นทางที่จะใช้เดินนะครับก็จะเป็นทางเดินครับรถยนต์ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ
เป็นบ้านติดกันเป็นหลังเป็นหลังครับ
นี่ครับนี่ก็มีบ้านตลอดเส้นทางนะครับ
แต่แน่นอนครับต่างจังหวัดนะครับชาวบ้านเองเขาก็จะรีบนอนนะครับ
ประมาณทุ่มสองทุ่มก็จะ ปิดไฟนอนกันแล้วนะครับเนี่ยฮะ
ถ้าเห็นนะครับบริเวณซ้ายมือของผมครับคือบ้านของผู้ก่อเหตุที่อาศัยอยู่กับคุณยายนะครับ
ตรงที่รถจักรยานยนต์วิ่งออกมานี้นะครับก็คือเส้นทางที่จะไปจุดที่ตำรวจนะครับได้ไปควบคุมตัวครับ
ซึ่งจุดที่ไปเจอนั้นนะฮะเป็นที่เก็บของนะครับซึ่งปิดล็อกไว้อย่างดี
แต่เจ้าหน้าที่นะครับได้ไปเจอบริเวณทางที่เป็นหน้าต่างนะครับมีรอยปีนมีรอยเท้าก็เลยเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่นั้นไปตรวจสอบดูแล้วก็พบผู้ก่อเหตุแล้วก็นำตัวไปที่โรงพักนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ค่ะขอบคุณคุณปิยชาตินะคะอย่างที่คุณปิยชาติรายงานนะคะก็คือได้มีการจัดพิธีศพให้กับน้องที่บ้าน
แล้วคุณปียชาติก็เดินให้ดูเลยว่าบ้านของน้องที่เสียชีวิตกับบ้านของแหบที่ก่อเหตุคืออยู่ไม่ไกลกันเลยอยู่ใกล้กันนิดเดียวเอง
ก็ การหาเนี่ยไล่ล่าตามหาเนี่ยทั้งคืนทั้งวันเนี่ยเดี๋ยวย้อนไปดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับย้อนไปดูหน่อยนะฮะปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้หลังจากที่เมื่อคืนนี้หาไม่เจอนะฮะเช้าวันนี้ตำรวจหาต่อนะครับระดมกำลังชุดสืบสวนนะฮะ ของพื้นที่ภาคสามนะครับของปักธงชัยด้วยของนครราชสีมาด้วยนะครับอาวุธครบมือเลยนะครับวันนี้สนธิกำลังกันปฏิบัติการในการไล่ล่าในแหบนะฮะคนร้ายที่ก่อเหตุ
ข่มขืนแล้วก็ฆ่าเด็กหญิงวัยแปดขวบนะครับปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายคือป่ารอบหมู่บ้านนะฮะรัศมีโดยรอบหมู่บ้านเลยนะครับประมาณสัก ห้าหก กิโลเมตรนะครับหลังจากเมื่อคืนไล่ล่าแล้วไม่เจอตัวเช้าวันนี้ก็หาต่อนะครับเพราะมีเบาะแสว่าในแหบเนี่ยยังวนเวียนอยู่แถวๆนี้นี่แหละนะครับตัวของในแหบก็ใช้เงินไม่เป็น มือถือก็ไม่เป็นใช้ไม่เป็นไม่มีนะครับไม่สามารถจะไปไหนได้ไกลแน่นะฮะ พยายามล่าทั้งวันจนบ่ายฮะตำรวจ
ภาค๓นี่ครับตัดสินใจใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินค้นหาค่ะเพื่อจะได้กดดันตัวผู้ต้องหาด้วยนะครับให้ออกมามอบตัวนะฮะก็บินค้นหาในรัศมี๓๕กิโลเมตรนะครับมีสุนัขทหารด้วยนะครับมาดมกลิ่นเสื้อผ้าของผู้ต้องหานะครับเพื่อออกหาตัวนะครับพารามอเตอร์ด้วยนะครับขึ้นบินควบคู่กันไปโดนอะไรด้วยพวกนี้ขึ้น
หมดนะครับ มันย้อนกลับไปนู่น ย้อนกลับย้อนกลับไปนู่นประมาณตีสามเขาบอกว่ามันเขาปิดรั้วไว้มันไปเปิดรั้วเขา ย้อนย้อนเหรอ

ล่าสุดบอกว่าขอข้าวกินที่บ้านดูผมให้ลูกน้องไปชุดหนึ่งแล้ว
กิโลหนึ่งจากจุดที่มันเจอมาครั้งสุดท้ายก็ตรงนั้นเลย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
เข้าป่าอีกรอบนึงเพราะว่าชุดไล่ล่าไปเจอรองเท้าแตะสีดำของในแหบ
ซ่อนอยู่ในพงหญ้าในป่าแต่ไม่เจอร่องรอยการนอนการนั่งอะไรอยู่ตรงนั้น
ก็เลยเชื่อว่าคงจะมาอยู่แป๊บเดียวนะฮะแล้วก็ไปต่อนะครับ
แต่ไม่รู้ทำไมไม่ใส่รองเท้าไปด้วยนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้นะครับ
ก็ไปกับชุดปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ไปกับพลโนตรีพานุบุรณสิริรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะครับ
ที่ท่านขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจพื้นที่โดยรอบหมู่บ้าน
เพื่อจะไปดูจุดที่คาดว่าในแหบเนี่ยจะหลบหนีซ่อนตัวอยู่ตามป่าเขาหรือว่าพงหญ้า
นี่ฮะก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยนะครับ
ซึ่งการสำรวจเนี่ยตั้งแต่บ้านโนนตูมอำเภอปักทงชัย
ก็บินยาวไปถึงนู่นเลยอำเภอโชคชัย
ไปถึงถนนมิตรภาพ เพื่อจะดูนะฮะ
เพราะว่าบางทีไล่เดินเท้าค้นหาเนี่ยไม่รู้อยู่มุมไหน ค่ะ
ถ้าไปอย่างนี้เนี่ยยังพอเห็นได้บ้างนะครับ
ก็ไปนะครับชุดไล่ล่าทางอากาศนะครับ
คือมีอยู่จุดหนึ่งเนี่ยไปเห็นบุคคลต้องสงสัยในพื้นในพื้นที่อำเภอโชคชัย
ก็ ลงฉุกเฉินไปดูด้วยนะครับเพื่อไปตรวจสอบนะฮะ
เพราะว่าเห็นคนเดินอยู่ริมถนนอยู่คนหนึ่ง นี่ฮะลงไปเลยครับ
แต่ไม่ใช่นะฮะอันนี้ไม่ใช่นะครับ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็แบบโอ้โหทำงานละเอียดอะ
บางทีเผื่อหลบหนีพรางตัวซ่อนตัว
พี่คนนี้ไม่ใช่นะฮะพี่เขาเดินอยู่พอดีนะครับ
สามบอกว่าลักษณะนิสัยของในแหบเนี่ยปกติเป็นคนชอบเดินอยู่แล้ว
ตามข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ได้ตอนที่หาอยู่นะ
ชอบเดินไปตามตรงนู้นตรงนี้ไปสถานที่ต่างอย่างยายในแหบก็บอก
บอกแหบมันขึ้นรถไม่เป็น ใช้เงินก็ไม่เป็นเงินติดตัวไม่มี
ที่ผ่านมาไปไหนก็เดินเดินไปเรื่อยเดินตลอดนะครับ
ก็เลยบินค้นหาเผื่อจะดูว่าจะเดินไปถึงไหน

นี่ฮะท่านผู้ชมครับมีสุนัขของทหารมาช่วยด้วยนะครับ
ก็เอาเสื้อผ้าของในแหบเนี่ยมาให้สุนัขดมกลิ่นนะฮะอ่า
แล้วก็ออกค้นหาตามเบาะแสต่างที่เจอนะครับ

การดมกลิ่นอยู่แล้วฝึกมาโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ
พลตำรวจโทพานุรัติหลักบุญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
บอกว่าพฤติกรรมของนายแหบถือว่าอันตรายมาก
ก็เลยต้องระดมไล่ล่าให้ได้นะครับต้องดำเนินคดีให้ได้นะฮะ
ตอนนั้นก็พยายามช่วยกันหาเมื่อช่วงกลางวันนะครับ
คนร้ายก็ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือเป็นคนที่ไอคิวต่ำนะครับ
ไม่ได้มีอาวุธอะไร อาจจะ อาจจะสติ อาจจะ ไอคิวอาจจะ เรียกว่าไม่สมประกอบ
แล้วก็เคยต้องโทษในคดีพรากผู้เยาว์มาแล้วยังอยู่ในพื้นที่เนี่ยครับ
เพราะว่าเจอรองเท้าเจออะไรอยู่ก็คิดว่าเขาอาจจะ ตกใจนะครับ
ก็อยู่ในพื้นที่แต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งที่อื่นอย่างที่เรียนไปครับ
ก็ใช้ทุก ทุก องคาพยพที่มีอยู่แล้วกันครับทั้ง พระอาสาสมัครต่างๆก็ลงมาช่วยกันครับ
สุดท้ายพนักงานสอบสวน ก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับในแหบนะฮะ
นายอนุวัฒน์ผลจโปะวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับสารอนุมัติหมายจับนะครับ
ข้อหาคือพรากผู้เยาว์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
พาเด็กไปเพื่อการอนาจารย์และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับ
ท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเหลือเกินทั้งไลน์ที่หน้าจอ

คือก่อคดีแบบนี้เนี่ยประหารเถอะข่มขืนแล้วฆ่าเด็กขนาดนี้
แล้วยิ่งจากประวัติคดีของนายคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เคยมีประวัติทำผิดข้อหาอาณาจารย์เด็กมาแล้วตอนนั้นเป็นเด็กผู้ชายนะฮะ
เป็นลูกของชาวต่างชาติในพื้นที่อำเภอปักทงชัย
พฤติกรรมในวันนั้นนะครับคือยี่สิบเก้ามีนาคมปีห้าแปดนะฮะนาย
อนุวัฒน์หรือว่าในแหบบังคับขู่เข็นเด็กใช้กำลังประทุษร้ายเด็กนะครับ
แล้วก็ให้เด็กถอดกางเกงแล้วก็ทำชำราวทางทวันหนัก
ถูกจับติดคุกนะครับในเดือนมีนาคมปีห้าแปดนี่แหละนะครับแล้วพ้นโทษออกมาเมื่อมีนาคมปีหกศูนย์
นี่นะฮะก่อเหตุมีนาคมห้าแปดแล้วถูกจับติดคุก
พ้นโทษมีนาคมหกสิบสองปีนะครับพ้นโทษออกมาไปอยู่กับแม่ที่นครพนม
แล้วก็ไปอยู่กับพ่อที่สระบุรี สุดท้ายย้ายมาอยู่กับยายที่นครราชศรีมา
แต่ละครั้งที่ไปนะ ไปหาแม่นครพนมย้ายไปอยู่กับพ่อสระบุรี
ย้ายมาอยู่กับยายที่นครราชศรีมาในแหบใช้วิธีคือเดินไปหา
เดินเท้าไปหาเดินแบบค่ำไหนนอนนั่นถามทางคนไปเรื่อย
เพราะไม่มีเงินไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้ไม่เป็นหมด
และ ขึ้นรถไม่เป็นบอกทางไม่เป็น โดยสารรถอะไรพวกนี้ไม่เป็น
นี่ฮะดูพฤติกรรมครับ โอ้โหนี่ท่านผู้ชมถึงบอกไงบอกโอ้โหอย่างนี้ประหารเถอะ
แม่ คุณผู้ชมคะ ทีมข่าวของเราได้คุยกับยายของในแหบนะคะ ครับ
คือเมื่อสักครู่นี้ให้ดูภาพตอนที่ทีมข่าวของเราคุยกับยาย
ก่อนที่ในแหบจะโดนจับ แต่พอในแหบโดนจับแล้วเนี่ย
ไปคุยกับยายอีกรอบอย่างที่บอกว่าในแหบพ่อแม่แยกกัน
อยู่กับยายนะคะยายก็ดูแลเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็ก
ทีมข่าวไปคุยกับยายสมจิตอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี ยายบอกว่า ครับ
ตลอดทั้งวันเนี่ยนะก็ไปอยู่ที่บริเวณที่เจ้าหน้าที่ค้นหานะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยมาส่งที่บ้านไม่ถึงห้านาที ครับ
ตำรวจไปค้นกระท่อมหลังบ้านอ้าวเจอเลย
นี่เราคุยหลังจากเจอเจอตัวหลานแล้วนะ ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่ก่อนนั้นนี่คือ ก่อน เจอ เอ้ย ตอนยังหเมื่อสักครู่ คุณ ภูริพัฒน์บุญนิน
ไปคุยตอนนั้นยังไม่เจอค่ะตอนนี้คือเจอแล้ว
ก็เลยไปคุยอีกรอบนึงว่าตอนที่เจอเนี่ยยังไงบ้าง
ยายก็เลยบอกว่าเนี่ยอย่างที่เล่าไป
ตลอดทั้งวันตอนที่เจ้าหน้าที่ค้นหาแหบเนี่ย
ยายก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ไปดูเจ้าหน้าที่ค้นหา

แล้วเจอแล้วเจอในแหบ
นี่ค่ะยายก็เลยบอกว่า

แหบมาซ่อนตัวอยู่หลังบ้าน

นี่ค่ะก็จะมีที่นอนเก่าเก่า

ตอนที่เจ้าหน้าที่เดินไปดูหลังบ้าน
เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

มันมีรอยเท้าทางหน้าต่าง

พังประตูเข้าไปสภาพคือเป็นแบบนี้

ผ้าห่มเยอะหลายผืนคลุมคลุมตัวพลางตัวอยู่
เจอตัวจริงอยู่ในนี้นะคะ

ขอโทษครอบครัวของผู้สูญเสีย

แบบญาติแบบญาติห่างกันแบบคนในพื้นที่อะนะ

ยายบอกว่ายายขอย้ำอีกทีว่าแหบหลานยาย

ก่อนหน้านี้ก็เคยไปทำร้าย
เคยไปกระทำชำราวเด็กผู้ชาย

ก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้

ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

ส่งพ่อลงรถเขาเข้าไปนั่นเลย ไปเขาก็จับได้เลย

โอ้ยยายก็นึกว่าแต่มันย่างไป
พูดไป จ้า

จ้ะเพราะว่าลูกเท่ามันไปทิ้งอยู่พูด
แล้วที่หลังบ้านที่เป็นกระท่อมนี้เอาไว้ทำอะไรครับ?
เก็บของเก็บตู้เก็บเสื้อผ้าเก็บที่นอน
ได้บอกได้คุยได้บอกหลานเมื่อกี้ได้พูดไหม
ไม่ได้พูดเขาญาติคน
อันนี้เขาก็เฝ้าขึ้นรถไปเลย
คุณผู้ชมคะและหลังจากจับตัวแหบได้เนี่ยนะคะ

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ประหารชีวิตค่ะ
เพราะไม่อยากให้แห่ไปก่อเหตุกับใครอีกนะคะ
หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่มันยากมากที่จะทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พ่อของน้องเอบอกว่าก่อนหน้านี้สองสามวัน
แหบเนี่ยนะครับไอ้แหบเนี่ยมาวนเวียนอยู่หน้าบ้านนะอืม
มาถามว่า หุงข้าวทำกับข้าวอะไรกิน
มาชวนคุย มาคุยหยอกล้อมาคุยเล่นกับน้องเอค่ะสองสาม
วันก่อนก่อเหตุนะคุณผู้ชม
กับแม่เลยบอกก็บ้านใกล้กันนะนะ
ก็ไม่คิดว่าคนเคยคุยกันบ้านใกล้กัน
เคยมาหยอกล้อมาเล่นกับน้องเนี่ยจะมาก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้นะคะ

กับแม่บอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนเลย
ที่ทำงานกันอย่างหนักจนจับตัวในแหบได้นะคะ
ถ้าผิดจริงก็เอาตามกฎหมายไปเลยค่ะ
เพราะว่ามันรุนแรงเกินไปทำใจไม่ได้เลยค่ะ
ถ้ารอดออกมาเด็กน้อยคนอื่นก็เป็นอีก เป็นไปได้ไหมอยากให้เป็น
ก็ประหารชีวิตน่ะ
เพราะว่ามันรุนแรงเกินไปอะหนูทำใจไม่ได้เห็นลูก

ที่มาช่วยร่วมค้นหาครับขอบคุณที่สุดเลยครับ
ก็ เอาแบบ ทำหน้าที่เจ้าหน้าที่ทำแบบขั้นตอนเจ้าหน้าที่ครับ

วันนี้นะคะคุณครูของน้องเอค่ะคุณครูรัฐดาคงวัฒนะ
มาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเอ
คุณครูบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณครูทุกคนหดหูใจมากนะคะ
ที่ต้องมาเสียลูกศิษย์ที่อายุยังน้อยเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
เมื่อวานนี้น้องเอก็ไปเรียนตามปกติ
คิดเลยว่าพอตกกลางคืนจะมาเกิดเหตุการณ์ที่มันเศร้าสลดแบบนี้กับน้องเอ
คุณครูบอกว่าน้องเอเป็นเด็กที่เขียนหนังสือสวยมากค่ะ
หนังสือสวยจนได้รับรางวัลชนะเลิศการคัดลายมือในระดับชั้นป สอง
นี่คือประกาศนียบัตรนะคะที่น้องได้รับรางวัลชนะเลิศคัดลายมือเนี่ยค่ะ ครับ
คุณครูบอกว่าไม่คิดเลยว่าคนร้ายจะมาทำแบบนี้ค่ะ
แต่ทุกที่เขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยคุยกับพวกคุณครูเนาะแต่เทอมนี้ก็คุยก็เริ่มคุยเขาเริ่มพูดจากับครู แต่เพื่อนๆนี่เขาพูด พูดพูดกันดีค่ะ
การเรียนก็ใช้ได้อยู่ค่ะเขียนหนังสือสวย
เป็นคนก็ขยันทำงาน ขยันทำงานทำการบ้านอะไรนี่โอเค ทำดีอยู่
สะเทือนใจว่าได้ข่าวก็ข่าวอ่อน ทำอะไรไม่ถูกเลยใจสั่นไปหมด
ไม่นึกว่าจะเกิดกับลูกศิษย์เราเนอะก็ไม่อยากให้เกิดหรอก
เขายังเด็กเลย ยังเด็กอยู่เลยค่ะ
ไม่น่าเลยโอ้ยไอ้พวกมันก็ใจร้ายเนอะ คนเคยเห็นหน้ากันเนอะไม่น่าทำกัน

ทางครอบครัวประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะ
สองวันและจะชาปนกิจศพในวันเสาร์
ร้อยนะคะส่วนคุณแม่เนี่ยก็ไปรับจ้างถอนมันสัมปะหลัง
ค่าจ้างวันละสามร้อยบาทค่ะนี่นะคะก็การจัดงานศพของน้องที่บ้าน
เมื่อสักครู่นี้คุณปียชาติคงถิ่นก็อยู่ที่บ้านของน้อง
ให้ดูบรรยากาศไปบางช่วงบางตอนแล้วนะคะ เห็นแล้วก็เศร้านะ
นี่ลูกสาวคนเดียวด้วยนะฮะ ส่วนตัวของไอ้แหบผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ ใช่ค่ะ
จะดำเนินการขั้นตอนแบบไหนอย่างไรต่อไปนะฮะแล้วก็เรื่องของการแจ้งข้อหา
ก็แสดงความคิดเห็นกันมาเหมือนกับที่คุณแม่ของน้องบอกเลย

ไม่รู้ว่าจะไปทำกับใครอีกหรือเปล่า

เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ในแหบติดคุกแค่สองปีนะคะ

ครั้งนี้เนี่ยมาก่อเหตุซ้ำอีกเนี่ยค่ะก็เลยไม่รู้ว่าบทลงโทษ
ที่รุนแรงที่สุดที่เป็นไปได้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ถึงขั้นไหนยังไง
ก่อเหตุแล้วก่อเหตุอีกก็ขอให้ยาวหน่อยกันแล้วกันนะฮะ